มาติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ
วันนี้ตัวเลขคือตัวเลขตอนนี้เขาจะอัพช่วงประมาณแปดโมงกว่า
โอ้วันนี้ตัวเลขเยอะมากเยอะสี่พันกว่าเนี่ยนะคะ
เอาดูกันหน่อยนะคะผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศไทยค่ะ
สี่พันแปดร้อยสาม ราย แต่แบ่งออกเป็นแบบนี้นะคะ
เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองพันหนึ่งร้อยเอ็ด ราย
ติดเชื้อในเรือนจำ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง รายค่ะ
ติดเชื้อสะสมตั้งแต่มีการแพร่ระบาดมารวมตอนนี้นะคะ
หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย ยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นค่ะ
สามสิบสี่ศพทำให้ยอดรวมตอนนี้สะสมนะคะ
เก้าร้อยแปดสิบแปดศพขณะเดียวกันมีผู้ป่วยที่รักษาหาย
คุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วเพิ่มอีก สี่พันสี่ร้อยสามสิบเก้า รายนะคะ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคระบุค่ะ
บอกว่าการติดเชื้อในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่
เฉพาะวันนี้นะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ราย ถ้าคิดออกมาแล้ว
คิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบแปดนะคะของจำนวนผู้ติดเชื้อทั่วประเทศ
อันนี้ไม่นับผู้ติดเชื้อในเรือนจำด้วยนะคะ
เฉพาะในพื้นที่กรุงเทพหนักหนาจริงนะคะ
ดังนั้นจะมีการส่งบุคลากรทางการแพทย์จากทั่วประเทศมาช่วยค่ะ
ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเพราะว่าหลายพื้นที่ตอนนี้ยังคงต้องการบุคลากรเพิ่มเติม
อย่างไรก็ตามตอนนี้บางจังหวัดคือมีห้าสิบแปดจังหวัดนะคะ
ได้เป็นพื้นที่สีเขียวได้เป็นพื้นที่สีขาวเพราะการแพร่ระบาดมันลดลง
อันนี้คุณหมอบอกว่าขอขอบคุณประชาชนที่ช่วยกันทำให้ตัวเลขมันลดลงเป็นหลักหน่วย
หรือบางจังหวัดที่เป็นจังหวัดสีขาวตอนนี้ก็คือเป็นศูนย์ไปแล้วนะคะ
โศกสวบคระบุด้วยว่าที่ประชุมมีการพูดคุยและเป็นห่วงแคมป์คนงานเกาะสร้าง
เฉพาะในกรุงเทพสี่ร้อยเก้าแห่งที่อาจจะมีการแพร่ระบาดของเชื้อ
เพราะมีการเคลื่อนย้ายโดยพักอาศัยอยู่ที่หนึ่งแต่ต้องออกไปทำงานอีกที่หนึ่ง
แบบนี้ดิฉันได้เปิดดูข้อมูลเกี่ยวกับคลัสเตอร์ในกรุงเทพมหานครนะคะ
ครึ่งหนึ่งเป็นคลัสเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับแคมป์คนงานทีนี้แคมป์คนงานเนี่ย
เขาไม่ได้ คือสถานที่ที่เขาอยู่เนี่ยเขาไม่ได้ตั้งอยู่ใกล้ที่ทำงานของเขาอะค่ะ
เขาอยู่ที่ทำงานตรงนี้แต่เขาก็จะต้องขึ้นรถแล้วก็จะเคลื่อนย้ายไปอีกเขตนึงเพื่อที่จะทำงาน
ตรงนี้แหละเขาบอกช่วงระหว่างทางนี่แหละน่าเป็นห่วงนะ
มีการเคลื่อนที่ยิ่งมีการแพร่ระบาดง่ายนะคะ